ที่วัดแห่งนี้กันหน่อยเขาบอกว่ามีรูปปั้นต่างๆเยอะแยะมากมายแต่หนึ่งในนั้นเห็นแล้วประหลาดใจมีด้วยเหรอรูปปั้นพญาตัวเงินตัวทองครับ พญาเฮียณวัด
ปริวาสราชสงคราม ที่วัดจะมีประติมากรรมปูนปั้นพญาเหี้ยที่เป็นเรื่องราวในชาดก นอกจากนี้ภายในวัดจะมีโบสถ์ประดับประติมากรรมปูนปั้นที่แปลกตา โดยเป็นงานศิลปะนานาชาติร่วมสมัย ประกอบ
ภาพเทพเจ้า นางฟ้า สรรพสัตว์ ผู้มีชื่อเสียงและตัวละครต่างๆ มากมาย เช่น ซุปเปอร์แมน แบทแมน ป๊อปอาย วันพีช ผู้เฒ่าเต่า ยักษ์จินนี่ เป็นต้นครับ
เนี่ยแปลกตาแปลกใจ
ดูบรรยากาศรวมกับสถานที่ตรงนี้

ที่นี่นะครับคือวัดปริวาส
กรุงเทพนี่แหละแล้วที่แปลกใจก็คือ

เรียกอย่างนั้นดีกว่าสบายใจกว่าเยอะ

แล้วนอกเหนือ จากนั้นยังมี อีกหลายรูป ปั้นนี่ไงมีชื่อเสียงและ ตัวละครต่างๆ ม
เป็นยักษ์จากตะเกียงวิเศษหรือเปล่า
เดี๋ยวนะแล้วพญาตัวเงินตัวทองอยู่ในเรื่องไหน
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเรื่องไหน
แต่คุณไปเอาเหอะมีโอกาสลองไปดูนี่นี่
เห็นไหมเห็นลักษณะแบบนี้ก็แปลกดี
คุณทำให้ดิฉันจะไปตามหาเรื่องพญาตัวเงินตัวทอง

ลองไปดูมันจะมีจริงหรือเปล่า
คืออาจจะเป็นบางส่วนบางช่วงบางตอนที่คุณผู้ชมอาจจะไม่เคยได้ฟัง
แต่ไปลองดูในนั้นผมว่ามันน่าจะมี
แล้วนอกเหนือจากนั้นมันยังมีอีกหลายรูปปั้นให้ได้ไปชม
ผมว่าเป็นอันซีนอันซีนประเทศไทยเหมือนกัน
เพราะว่าชาวต่างชาติเขาไปดูกันนะ
คนไทยอย่างเราจะพลาดได้ไง

บี อาร์ ที ผมก็ไม่ค่อยได้ไปขออนุญาตผมอาจจะมี

ต่อจากที่นั่นเขาจะมีไปส่งที่สถานีวัดปริวาส

ให้ เข้า ชมตั้งแต่ หกโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็น เป็นเรื่อง ราวในชาดกที่ครั้งหนึ่ง

แล้วไปดูความงดงามแปลกตาที่ไม่เหมือนวัดอื่น

นั่งรถไฟฟ้ามาหาเธอนะ